คุณผู้ชมคะก่อนจะมาดูรายละเอียดเรื่องของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้และวัคซีนที่กำลังจะฉีดให้กับคนไทยในเวลานี้
ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามพันสามร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ สี่ร้อยหกสิบ รายนะคะ ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย รายแล้วนะคะ ครับ
มีผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดศพผู้เสียชีวิตสะสมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกศพนี่นะคะ
คือรายละเอียดที่สบคแถลงในวันนี้ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ในกรุงเทพคลัสเตอร์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คลัส
ก็คือที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะคะมันเพิ่มขึ้นสามสิบสามคลัสเตอร์แล้วนะคะ
และคลัสเตอร์สำเพ็งด้วยค่ะที่เคยระบาดมาก่อนหน้านี้นะคะ
คือตอนแรกเราคาดว่าผู้ติดเชื้อจะลด
มีแนวโน้มว่าตัวเลขจะลดแต่มันไม่ลดแต่มันเพิ่มขึ้น
ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้ สาม รายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้ค่ะ

แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ผู้ติดเชื้อรายแรกเนี่ยนะเป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบ
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบ
ประเด็นคือภรรยาชาวมาเลเซียเดินทางมาเยี่ยม
แล้วเริ่มป่วย ยี่สิบหก เมษายนอาการคือมีไข้ปวดเมื่อยปวดท้อง

แต่ว่าตอนนี้หายแล้วนะคะตอนนี้หายแล้ว
ภรรยาเดินทางกลับมาเลเซียไปแล้ว
ยืนยันว่าพอพบกรณีแบบนี้ค่ะ
มันต้องเฝ้าระวังต้องค้นหาผู้สัมผัสในครอบครัวและชุมชน
จากกรณีนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หกร้อยเก้าสิบแปด ราย
ก็ต้องค้นหาเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย
ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อ แปดสิบสาม รายนะคะ แต่ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง
คนที่มีอาการน้อยเนี่ยจะส่งไปรักษาในโรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลสนาม
รักษาหายแล้ว สิบหก ราย อยู่ระหว่างการรักษา หกสิบเจ็ด ราย
ส่วนผู้ป่วยสายพันธุ์แอฟริกาใต้สามราย
แต่ก็อยู่ที่ว่ามันจะมาแพร่พันธุ์อยู่ในบ้านเราหรือเปล่า

ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเนี่ยแล้วพบสายพันธุ์แอฟริกาใต้ด้วย
ผู้ป่วยรายแรกที่เจอเนี่ยนะครับ ก็คือ สี่ พฤษภาคม หก
เป็นผู้ชายอายุสามสิบสองอยู่ที่ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบอยู่หมู่เก้า
จากการสอบสวนโรค แม่ของเขาภรรยาของเขาแล้วก็ลูกของเขา
ลักลอบเข้ามาจากมาเลเซียนะฮะ แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ ถึง สี่ พฤษภาคมนะครับ
เมษายนหกสี่ผู้ป่วยมีไข้ไปรักษาหลายแห่ง
แล้วก็เก็บตัวอย่างต่างไปตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ส่วนวันที่สี่พฤษภาคมได้ค้นผู้สัมผัสเสี่ยงที่เป็นเสี่ยงสูงเนี่ย
มีทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบแปดรายโดยติดเชื้อเจ็ดสิบเก้าราย
ค้นหาเชิงลุกในชุมชนอีก๑๖๐ติดเชื้ออีกสอง
ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกในครอบครัวและเครือญาติ
และมีการปกปิดประวัติในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงด้วย
ทั้งที่ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่าง
ละหมาดในมัศยิตด้วยสูบมารากูด้วย
ปัจจุบันนะครับข้อมูลณ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
พบผู้ป่วยคลัสเตอร์ตากใบนี้ แปดสิบเอ็ด ราย

ตะบนไพรวันสองและตะบนสารใหม่ห้า

นำผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะ ที่มีอาการและไม่มีอาการ

แต่ที่สำคัญก็คือเราเจอสายพันธุ์แอฟริกาใต้
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังสายพันธุ์อัฟริกาใต้
โดยส่งตรวจหาสายพันธุ์ไปสิบราย
พบเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้สาม
โรงพยาบาลตากใบได้ทำการตรวจภูมิคุ้มกัน
พบว่าภูมิคุ้มกันทั้งสามรายขณะนี้

เพียงแต่ว่ามันจะไปแพร่ไปเจอตรงไหนอะไรยังไงอีกตรงนี้

จังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งปิดทั้งตำบลต่อเนื่อง
แล้วก็ตั้งจุดตรวจเป็นรายหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สี่หมู่เจ็ดหมู่แปดและหมู่เก้า
ตำบลเกาะสะท้อนตั้งแต่วันนี้นะครับ
ถามว่าถึงเมื่อไหร่ก็จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ส่วนผู้ป่วยรายแรกที่ปกปิดข้อมูลก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เราไปคุยกับประชาชนในพื้นที่นะที่นราธิวาสนะฮะ

แต่เขาบอกโอ้โหได้ยินข่าวแล้วก็ตกใจ
คือสายพันธุ์อังกฤษก็มีนี่แอฟริกาใต้มาอีกแล้ว

อยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดให้เร็วขึ้น
ให้ทางรัฐบาลนี่ดำเนินการจัดการในเรื่องของวัคซีนนะฮะ

สำหรับเรื่องวัคซีนก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าความเชื่อมั่นของชาวบ้านนี่ในการที่จะฉีดวัคซีนหรือไม่นี่

ตามข่าวที่ที่ได้ยินนะฮะที่ได้ยิน
วัคซีนของที่ของไทยได้สั่งมานี่ปรากฏว่า ชาวบ้านเองยังไม่มีความน่าเชื่อถือ

ในคุณภาพของวัคซีนนะครับ
ไอ้สิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญทำให้ชาวบ้านไม่กล้าที่จะไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน
ซึ่งรัฐบาลก็ต้องรีบแก้ไขเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น
ที่นราธิวาสตัวเลขวันนี้นะฮะผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ยี่สิบสี่นะครับเสียชีวิตหนึ่งนะครับ
เตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลักตอนนี้มีทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าเตียง
ทีนี้นะคะเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไหนมาแล้วบ้าง
ต้องบอกเลยว่าในเวลานี้เราเจอทุกสายพันธุ์แล้วนะคะ
ทุกสายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์เข้ามาในประเทศไทยแล้วค่ะ
ตั้งแต่ต้นก็คือสายพันธุ์แรกที่เข้ามา
สายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะระบาดระลอกแรกในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์ที่สองที่ระบาดอยู่ในขณะนี้
คือสายพันธุ์อังกฤษที่พบการแพร่กระจายในสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมามันกระจายง่าย
เชื้อลงปอดเร็วกว่าสายพันธุ์อูฮั่นนอกจากนี้ค่ะ
เราพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์บราซิลจากคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ตอนที่กักตัวอยู่ในสเตจควอรันทีนนะคะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ
สายพันธุ์บราซิลเป็นสายพันธุ์ที่ติดเชื้อง่ายขึ้นแพร่เชื้อง่ายขึ้น
หลบหลีกภูมิคุ้มกันง่ายขึ้นแพร่เชื้อไปยังกลุ่มคนที่อายุน้อย
ทุกเพศง่ายขึ้นค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เราพบสายพันธุ์อินเดีย จากแคมป์คนงานหลักสี่นะคะ ครับ
สายพันธุ์อินเดียแพร่เชื้อได้เร็วเหมือนกับสายพันธุ์อังกฤษ
แล้วก็ยังไม่มีผลกับยารักษาและวัคซีนโควิดสิบเก้า
ก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ เมื่อวานผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการ
ยืนยันว่าผู้ป่วย สาม รายจาก สิบ รายที่ตากใบติดเชื้อโควิด
สายพันธุ์แอฟริกาใต้ถามว่ามันรุนแรงขนาดไหน
วงการแพทย์บอกเลยว่ามันคือตัวพ่อ
ดุที่สุดกระจายเร็วมากรุนแรงที่สุด
และที่สำคัญหลบเลี่ยงการตรวจสอบและอาจทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง
นี่นะคะ สายพันธุ์ที่ทั่วโลกเขาจับตากันอยู่อะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เขาจับตากันอยู่สี่สายพันธุ์
สายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์บราซิล สายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์แอฟริกาใต้
พบในไทยหมดแล้วนะคะพบในไทยทุกสายพันธุ์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามีวัคซีน
มันจะป้องกันได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยแน่นอนว่า มันได้นั่นแหละแต่ประสิทธิภาพ
ของการสู้สายพันธุ์เนี่ยมันลดลง จากที่ฉีดเข้าไปแล้วภูมิเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่า ใช่
แรงอย่างแอฟริกาใต้อย่างเงี้ยตัวพ่ออย่างเงี้ย ประสิทธิภาพมันจะลดลง เดี๋ยวฟังคุณหมอนะครับเราไปคุยกับนายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา ค่ะ
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
วันนี้เราก็คุยกับท่านด้วยนะครับท่านบอกว่าอยากให้รัฐบาลเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้กับคนไทยทุกคน ให้ครบภายในสองเดือนเพราะอย่างน้อยที่สุด
จะได้กันสายพันธุ์เดิมที่มีอยู่เพราะตอนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมาก
แล้วสายพันธุ์ใหม่แบบนี้เข้ามาอีกเนี่ยสถานการณ์มันจะแย่กว่าเดิม
ขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่เข้ามาตอนนี้
มันจะรุนแรงกว่าสายพันธุ์อินเดียหรือไม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเน้นฉีดวัคซีน
และต้องหาวัคซีนมาให้ได้เยอะที่สุด
และต้องฉีดให้ครบให้จบภายในสองเดือน
คุณหมอธิรวัตรบอกว่าตอนนี้สายพันธุ์แอฟริกาใต้เข้ามาแล้วจากเดิมเนี่ย
การว่าสายพันธุ์ใหม่ถ้าจะเข้ามาในไทยนะ
คงน่าจะสักอีกสี่เดือนแต่ปรากฏว่ามันมาเร็วกว่าที่คิด
เมื่อปลายสัปดาห์กลางสัปดาห์ยังคุยเรื่องสายพันธุ์อินเดียอยู่เลย ใช่ค่ะ
นี่มาแล้วสายพันธุ์แอฟริกาใต้นายแพทย์ธีรวัตรยอมรับว่าโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ดุกว่าสายพันธุ์บราซิลนะฮะ เพราะเป็นสายพันธุ์ตัวพ่อ
ขณะเดียวกันมีรายงานการวิจัยของต่างประเทศ
ค้นพบว่าวัคซีนแอสต้าเซเนกาและซีโนแวคไม่สามารถป้องกัน
สายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้ ส่วนประสิทธิภาพของวัคซีนที่เรามีตอนนี้
จะเป็นภูมิป้องกันได้หรือไม่ยังตอบไม่ได้
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปเร่งฉีดให้ประชาชนให้ครบ
ทั้งหมดหรือว่าให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยเร็วที่สุดก่อน
โดยไม่ต้องเปิดให้ไปฉีดที่โรงพยาบาล
คุณหมอธิรวัตรแนะนำนะฮะบอกให้ใช้มอเตอร์ไซค์

อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลย ค่ะลงพื้นที่ไปเลย
กระจายไปเลยไปฉีดเลยในชุมชนแต่ละพื้นที่ตรงไหน
มีคนเยอะเจอคนที่ไหนเนี่ยไปฉีดเลย
ไม่ต้องไปตั้งโรงหมอที่ฉีดวัคซีน
ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์กู้ชีพอะ

พอใส่กู้ชีพมาปุ๊บฉีดไอ้นู่นฉีดไอ้นี่ปั๊มไอ้นี่
เรียกรถพยาบาลรถก็ไม่ติดตอนนี้ นะไม่ ค่ะ
คือคือไปไปคิดแต่แต่เรื่องต้องหา
หมอต้องหามาซักประวงประวัติไม่ต้องซักแล้ว

ใช่แล้วรถมอเตอร์ไซค์กู้ชีพเนี่ยนะสบายมากเลย
ก็มีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้ว
เราคุยกับนายแพทย์วสันจันทราทิศด้วยนะครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์

ซึ่งวิจัยแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้

บอกว่าทางทีมเนี่ยได้เก็บชุดตัวอย่างจากกลุ่มคลัสเตอร์ที่ตากใบนราธิวาส
มาจากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม
จากนั้นสุ่มคัดเลือกสามตัวอย่างจากสิบตัวอย่าง
เพื่อถอดรหัสพันธุกรรมระดับจีโนม

แล้วมันก็เนี่ยพบสายพันธุ์นี้นะครับ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มันจะลด
ประสิทธิภาพการทำงานของวัคซีน

ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนที่มีอยู่จะใช้ไม่ได้ผลนะครับ
เพียงแต่ต้องไปเพิ่มอัตราส่วนของประชาชนผู้ได้รับวัคซีนให้สูงขึ้น เพื่อป้องกัน
เพื่อให้เกิดการป้องกันในหมู่ประชาชนในประเทศ
คือถ้าเราตั้งเป้าว่าภูมิคุ้มกันหมู่ที่เราต้องการเนี่ย

แต่พอไปเจอสายพันธุ์แอฟริกาใต้วัคซีนที่
มีอยู่เนี่ยมันถูกลดประสิทธิภาพโดยโดยเชื้อของสายพันธุ์เนี่ย เราก็ต้องไปเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่แบบฉีดไปถึงเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณอย่างนั้น
นายแพทย์วสันต์ท่านบอกว่าโควิด สิบเก้า ทุกสายพันธุ์ตอนนี้เข้ามาในไทยครบหมดแล้วนะครับ
อยู่ที่ว่าจะควบคุมได้มากน้อยขนาดไหน
คือบางคนถึงบอกว่าถ้าควบคุมไม่ได้
เผลอเนี่ยมันจะมีการกลายพันธุ์แล้วเป็นสายพันธุ์ไทยก็ได้นะ
เดี๋ยวฟังคุณหมอนะฮะ
เพียงแต่ว่า สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย จะมีระบาดเยอะในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่เข้าไปในประเทศไทยมีสูง
เพราะว่ามันจะมีพรมแดนทางธรรมชาติเนี่ยฮะ
ซึ่งคนเขาข้ามไปข้ามมากันนะครับ

แต่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นทางพม่าขึ้นไปนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์อินเดีย
เพราะฉะนั้นคำแนะนำจากนายแพทย์วสันนะฮะ
ท่านบอกว่ารัฐบาลตอนนี้คงรู้แล้วล่ะ
ว่าประเทศไทยไม่ได้มีโควิดสิบเก้าแค่สายพันธุ์แบบบ้าน

แต่สายพันธุ์แรงเนี่ยมันก็เข้ามาแล้ว
โดยเฉพาะแอฟริกาใต้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความหลากหลายของวัคซีน
ไม่ใช่แค่บริษัทเดียวหรือสองบริษัท ที่จะผลิตวัคซีนให้กับคนไทยได้ฉีด

เพราะมันจะเป็นความเสี่ยงสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
เนื่องจากยิ่งนานวันวัคซีนมันยิ่ง

ก็ต้องพัฒนาไปด้วย
อย่างวัคซีนที่เราได้มาตอนนี้เนี่ย
มันเป็นวัคซีนที่ผลิตจากไวรัสโควิดสิบเก้า

อังกฤษไปบราซิลไปอินเดียไปอัฟริกาใต้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งหาวัคซีนมาให้หลากหลายยี่ห้อ
เพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็กันได้ทุกสายพันธุ